ปฐุมธานีผู้หญิงคนนึงนะคะสภาพเนี่ย
ปากถูกกัดเป็นแผลเวอะจนปากแหว่งเย็บไปยี่สิบเข็ม

สามีกัดปากจนแหว่งเย็บ
ขออภัยคุณผู้ชมนี่ขนาดเบอร์แล้วขนาดพยายามย้อมสีแล้วนี่คือรอยเย็บอะค่ะ
เมาแล้วทะเลาะกันค่ะพี่อุ๋ย
อะฟังเรื่องราวของสามีภรรยาคู่นี้
นี่คือป้านันป้านันอายุหกสิบปี

ป้านันกับลุงจำรัฐ
นี่ป้านันก่อนที่จะทะเลาะกับสามีนะคะ
เห็นไหมป่าแกก็สวยเรียวบางนี่แหละ
เราส่งบอมอภิวัตรลงพื้นที่ไปคุยกับป้านันค่ะ
ตอนไปเจอป้านันเนี่ยตาซ้ายแกยัง

ส่วนรอยแผลที่ปากก็ยังเห็นชัดอยู่
นันแกบอกเรื่องมันเกิดขึ้น
สามมิถุนายนบอมเอ้ย

ก็ป้าก็เห็นลุงจำหลัดยังไม่กลับบ้านไง
ป้าก็เดินออกไปตามเพราะเมื่อคืนรู้อยู่
ว่าไปกินเหล้าสังสรรค์กับเพื่อนใต้ต้นมะม่วงหน้าหอพัก
แล้วก็ไม่กลับเข้ามา ป้าไปตามเสร็จ
ป้าก็เรียกแล้วก็ชากตัวลุงหลัด
กระชากขึ้นรถแล้วป้าก็ฟาดเข้าไปที่หัวทีนึง
ป้าก็ไม่คิดเนอะว่าผัวจะตีคืน
พอกลับถึงห้องพักก็สวนกันคนละตุ๊บคนละตับ
ป้าทุบไปเขาก็ทุบมา
นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้ด้วยนี่วันเกิดเหตุเห็นไหม
ลากผัวจากที่ไปกินเหล้ากับเพื่อนกลับมาบ้านแล้วเนี่ยค่ะ
ผัดกันทุบคนละตุ๊บคนละตับเนี่ย
กลับห้องพักเนี่ยนะคะ ทุบกันไปมา
นี่ตุบแล้วนะเห็นไหมน่ะแลกกันไปเนี่ย
คนละตุ๊บคนละตับอยู่เนี่ยสองคนเอาเตะกันอีกเอาทุบกันอีก
คือต่างฝ่ายต่างไม่มีใครยอมใครอะค่ะหน้าหอพักเนี่ย
ชุนละมุนกันถึงขั้นเพื่อนข้างห้องต้องออกมาห้าม
นี่นี่มาแล้วเพื่อนข้างห้องออกมาห้าม
บอกเอ้ยพ่อพ่อพ่อมาทะเลาะกันเช้านี่กลับไปไม่เอา
สองคนก็แยกแล้วก็เข้าห้องไป
เหมือนจะจบแต่ไม่จบ
เพราะลุงจำรัฐแกเข็นมอเตอร์ไซค์จะออกจากห้องพัก

พอรู้ว่านี่พอรู้ว่าจะตามไม่ทันวิ่งแล้ววิ่งวิ่ง
วิ่งไปเสร็จปุ๊บเอาจอดรถเลยวิ่งไปถึงปุ๊บ
อ่าซัดกันอีกสักรอบนึงกอดรัดฟัดเวียงล้มลงไปตรงสนามย่า
เท่านั้นแหละลุงจำหลัดคว้าหน้าเมียมา
แล้วกัดเข้าไปที่ปากจนแหว่งเลยค่ะ
เพื่อนข้างห้องคนเดิมเจ้าเก่าต้องเข้าไปห้ามอีกรอบนึง
นันแกเลยเดินกลับมานั่งหน้าห้องพัก
ส่วนลุงจำรัฐก็เข็นรถออกไปจากห้องพัก
แล้วเพื่อนข้างห้องนี่แหละต้องเป็นคนพาป้านันไปหาหมอค่ะ

จนป้าถลกหมดนี่ มันล้มไง
ลงก็เขาก็จับมือป้าอย่างนี้เขาก้มมากัดอย่างนี้

เขากัดปากเลยเหรอ เขากัดปากอย่างเดียว
เราป้าดินไปได้ ดินก็กัดดินก็กัด
สู้กันเหรอ นาน

ล็อกเลยไม่ให้เข้า
แกบอกเอ้ายังไงล่ะของก็เข้าไปเอาไม่ได้ก็เอ้า

แกบอกไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้วเลิก

แล้วข้างหน้าเนี่ยก็คุยคุยเอาอย่างนี้เหรอ

หรือแกโยนของมาไว้ข้างหน้า

ป้านันแกเล่าย้อนไปถึงที่มาที่ไปของความรักครั้งนี้นะคะ
ป้าเนี่ยรู้จักกับลุงจำหลัดมาสองปี
เจอกันที่ร้านคาราโอเกะที่อำเภอลำลูกกาแหละ
เป็นสาวเสิร์ฟแล้วก็ดูแลร้าน
ลุงจำรัฐเนี่ยชอบมานั่งกินที่ร้าน

ใช่สองปีก่อนแล้วป้าก็ยังไม่มีแฟนไง
ถึงว่าช่วงโควิดใส่หน้ากากกันอยู่ถ่ายรูป

เขาก็จีบป้าป้าก็เลยตกลงอ่างั้นคุยกันศึกษากัน
ผ่านไปสามเดือนลุงจำหลัดก็มารับป้าไปอยู่ด้วย

ด่าป้าต่างนานาไล่ป้าออกจากห้องพักด้วย
ป้าบอกเออไล่ก็ไปไม่อยู่แล้ว
พอจะกลับบ้านเอ้ายื้อ ไม่ยอมให้กลับ
ไม่ยอมให้ไปไหนไม่ยอมให้ไปทำงานด้วย
เพื่อนข้างห้องมาชวนให้ป้าไปทำงานเป็นแม่บ้าน
โรงงานเดียวกันกับลุงจำรัฐป้าก็เลยไป
หลังจากนั้นทะเลาะกันทุกวัน
ลุงจำหลัดเมาเมื่อไหร่ตีป้าทุบป้าตลอด

ลุงจำรัฐป้านันอายุหกสิบลุงจำรัฐอายุหก

ก็ชอบกินเหล้าอะแหละก็ยอมรับ

นี่ย้ายมาอยู่ด้วยกันก็ไม่ได้กินบ่อยแล้ว
ก็พอรู้ว่านั้นเขาเป็นคนขี้หึงมาก

นี่ออกไปดื่มกับเพื่อนยังไม่ได้เลย

สิ่งที่ป้านันทำกับลุงอะ

ลุงนี่จุกจนหน้าเขียวไปหมด

วันเกิดเหตุเรื่องจริงเป็นไงรู้ไหมบอม
นันเนี่ยจะมาขอเงินลุง
คือลุงเก็บเงินไว้ในกระเป๋าใต้เบาะรถ
ซึ่งส่วนนี้มันไม่ใช้เงินที่ใช้ที่ใช้ร่วมกันไง

ครั้งนี้ลุงไม่ทนแล้ว

ไม่ใช่ว่าลุงหมาบ้าหรือลุงเป็นบ้าหรืออะไร

ลุงจะไปไหนมาไหนนี่ ไม่ให้ออก

เรียกไอ้คนนี้ก็มานอนแล้วเนี่ย

ผมนอนหลับแกแทงตายทำไง
นี่เรื่องฝั่งลุงจำรัฐ

บอกเออฝ่ายชายเขาพักที่นี่นานแล้วล่ะ

ถามว่าสองคนนี้เป็นยังไงอะเนาะ

แต่ลูกบ้านก็ชอบมามาฟ้องอยู่แหละ
ว่าสองคนนี้ผัวเมียคู่นี้ทะเลาะกันบ่อย
ฝ่ายชายเป็นคนใจดีสุภาพเรียบร้อย

แม้กระทั่งฉันที่เป็นเจ้าของหอพักเนี่ย
หรือคนอื่นผู้หญิงคนไหนที่อยู่ในหอพัก

ไม่ให้ฝ่ายชายไปยุ่งไปสูงสิงกับใครเลย
ที่ผ่านมาขอยืนยันในฐานะเจ้าของหอพัก
ว่าฝ่ายหญิงเป็นฝ่ายตีและทำร้ายฝ่ายชายมาตลอด
มีทั้งเรื่องเงินเรื่องอะไรด้วยค่ะมันหลายหลายอย่างรวมกันไม่ใช่ว่าวันที่เกิดเรื่องคือคุณ
ลุงไม่ได้เมา อันนี้คือทุกคนในหอก็รู้ว่าคุณลุงไม่ได้เมา
แต่มันเกิดจากการหึงหวง ไม่ใช่คุณลุงเมาแล้วอารวาสลูกบ้านบอกว่าคุณลุงอะยอมป้าเกินไป ถ้าเป็นผมอะ ผมไม่ไม่ยอมแล้วป้าทำร้ายลุงลุงไม่ได้ทำ ถามว่าเรื่องนี้จบยังไง
ป้านันค่ะไปแจ้งความแล้วนะคะอ่าส่วน

จะแจ้งความเหมือนกัน
เนาะ

ที่มันไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวกันดีไหม
ถ้าไม่รักกันแล้วก็แค่อ้าวแยกย้ายต่างคนต่างทำงานใช้ชีวิตดีไหม
ไม่รู้จะไปไปหาใครมามาเตือนสติกันเลยแกก็โตแล้วทั้งคู่อะ